กันที่ข่าวของพี่เวียแล้วก็เบลล่ากันเลยดีกว่านะคะ

เพราะว่าในอินสตราแกรมพี่เวียรูปเบลล่าหาย
ใช่รูปที่ป้อนช้างนะคะ
ก็ท้ายที่สุดแล้วเบลล่าก็ออกมาบอกนะคะ

ล่าบอกว่าโอ๊ยพี่รูปหายรูปเดียวถ่ายรูปใหม่ก็ได้
เลิศไม่เท่าไหร่นะคะ นิ้วลั่นไปลบเหรอหรือยังไง
คือมือพี่เวียคงจะไปลบนะคะ
ก็เมื่อวันโทรทัศน์ทองคำที่คุณเวียสุกลวัฒน์มางานค่ะ
นักข่าวก็ไปลุมสัมภาษณ์แต่ปรากฏพี่เวียก็ใช้พลังนินจาฮาโตรินะคะ
ยุคเก่ามากนะคะ หายแวบไปเลยค่ะ แล้วปรากฏนะคะก็นี่เลย หายตัวเหรอ
เมื่อวานนี้ฉันไปเจอคุณเบลล่านะคะดิฉันก็ถามแซวภาษาแอลเอิญคนรู้จักกันนะคะ
บอกเฮ้ยน้องแมวยังไงเนี่ยกับพี่เวียนะคะ
น้องเบลบอกว่าโอ๊ยพี่ก็เหมือนเดิมแล้วค่ะแล้วก็แซวนางเรื่องดอกไม้ช่อใหญ่คุณผู้ชมนะคะ
ดอกไม้ช่อเบลอดอกนี้เนี่ยแหละค่ะ คือตอนนี้ต้องบอกว่าเบลล่าขาขึ้นมากนะคะ งานพรีเซนเตอร์เยอะมาก
แล้วก็วันก่อนนางไปออกงานเนี่ยแหละค่ะที่ไม่ใช่งานเกี่ยวกับธนาคารนะอีกงานหนึ่งนะคะ
เป็นพรีเซนเตอร์อันใหม่เหรอ ใช่ดอกไม้ช่อนี้มา confirm เลยค่ะว่าพี่เวียร์กับเบลล่ายัง love love กันอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
สรุปแล้วก็คือแฟนคลับก็สบายใจได้นะจ๊ะ พี่แจ๊คเมื่อกี้แอบเห็นลายหน้า